มาดูกันที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะอนันดาเอฟริงแฮมนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้แม้ว่าจะเข้าใกล้เทศกาลวันวาเลนไทยเข้าไปทุกทีแล้ว
ใครจะโสดใครจะเหงาอนันดาบอกว่าไม่ใช่โหมดของเขาแน่นอนนะคะ
ไม่แคร์จ้ะถึงแม้ว่าจะโสดข้ามปีมาหลายปีแล้วก็ตามนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่สาวอยากจะจับจองเป็นเจ้าของหัวใจกัน
เพราะว่าด้วยความหล่อทะลุทุกองศาจริงค่ะอนันดาเอฟริงแฮม
หลังจากที่เขาเองก็ใช้สถานะโสดมานานหลายปี
ล่าสุดค่ะชายเดี่ยวบินไปร่วมทริปที่ประเทศญี่ปุ่น
กับคนที่มีคู่มีครอบครัวกันไปอย่างหนุ่มลุยสก๊อต
หนุ่มหลุยนะคะเขาก็ควงคู่กันไปกับหวานใจสาวนุ่นระมิดาค่ะ
รวมไปถึงเคนธีรเดชเขาก็พาภรรยากันไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

งานนี้ถามว่าอนันดาเหงาหรือเปล่าเห็นเขามีความสุขกันไปเป็นคู่เป็นคู่นะฮะ
พี่สื่อมวลชนก็เลยแซวกันหน่อยว่าไปคนเดียวเนี่ยเปล่าเปลี่ยวหัวใจบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ส่วนอนันดาจะสตรองขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า ไปกับเพื่อนผู้ชายอีกสองคนนะฮะเป็นทรีซัมครับ ไม่ไม่คือ ปวดหลังทั้งวันนะฮะ เหงาไหมคะ
เขาทุกวันเลยหนาวอยู่คนเดียวดีแล้วมันแค่คุยเฉยไงก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังออกเดทตามภาษาคนโสดอะฮะคือมันก็ไม่ได้ คนนี้หรือคนไหนมันยังก็ยังไม่ได้เป็นถึงยังไม่ได้เป็นแฟน

ถ้าผมคบหลายคนเจ้าชู้

เรียกว่าเจ้าชู้ก็อาจจะยังไม่ได้

ว่าทำไมสิบกว่าปีทำไมเราไม่ลงเอยกับใครสักทีอะไรอย่างนี้

ผมก็ดูเอาว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวผมเอง
ซึ่งถ้าผมยังแก้ไขตรงนี้ไม่ได้

เอาภาระตรงนี้และปัญหาปัญหาตรงนี้ไปใส่คนอื่นนะครับ
ชัดเจนนะคะว่าความโสดไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย

ก็ยอมรับด้วยว่าคุยหลายคนแต่ว่าคุยทีละคน
เพราะฉะนั้นอย่าเรียกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะจ๊ะ